วันนี้วันที่สิบห้าแล้วไปเลยละกันอย่ารอช้า
ไปที่จังหวัดชัยนาธค่ะที่นี่นะคะเขามีการทำพิธีบวงสวงซากเรือไม้โบราณ
อายุกว่าห้าร้อยปี ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามาให้โชคให้ลาบแน่นอน โอ้โห
และนี่คือภาพบรรยากาศในงานพิธีบวงสวงค่ะคุณผู้ชมจัดขึ้นที่วัดโพธาราม
ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
ชาวบ้านสาธุชนโอ้โหคนที่มีความเชื่อเขาก็แห่แหนกันมาร่วมงานนับร้อยคนเลย
พากันนำเครื่องเส้นไหว้เครื่องบวงสวงจำนวนมากมายไปร่วมพิธีนะคะ
โดยมีพระประหลัดสัญชัยอติพัทโทท่านเจ้าอาวาสวัดโพธาราม
เป็นผู้ทำพิธีบวงสวงให้เองแบบนี้ครับสำหรับเรือไม้โบราณที่ได้ทำการบวงสวงในวันนี้ก็คือ
เรือไม้สักทองหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ว่า
แม่ศรีสบายทองกลิ่นนั่นเอง
คุ้นเคยกันดีคุณผู้ชมเราเล่ากันไปให้ฟังแล้วนะคะ
ซึ่งคนเท่าคนแก่เนี่ยเขาบอกต่อกันว่า
เรือของแม่ศรีสบายทองกลิ่นเนี่ยนะเป็นเรือสำหรับค้าขาย
เคยขนทองขนเงินจำนวนมากมายมาแล้ว
เจ้าของเรือก็เลยนำมาถวายวัดให้กับชาวบ้านได้มาบูชาต่อไป

มากันหมดนักรงนักเรียนนี้มาวิเคราะห์พิจารณาท่องสูตรคูณกันใหญ่เลย

คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้ามากันหมด
และอีกหนึ่งลำก็คือ
เรือไม้ตะเคียนที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่ศรีสบายเงิน
มีทั้งแม่ศรีสบายทองกลิ่นและแม่ศรีสบายเงิน
ซึ่งแม่ศรีสบายเงินก็มีอายุกว่าห้าร้อยปีเลยนะ

เรือไม้ตะเคียนเป็นเรือที่พระสงฆ์ใช้สำหรับออกบินทบาทในแม่น้ำน้อย
สำหรับเรือแม่ศรีสบายเงินเนี่ยนะ
แต่ต่อมาเกิดศูนย์หายอับปางไป
ชาวบ้านรายหนึ่งจู่ก็ฝันค่ะ

ฝันเห็นนางตะเคียนยืนอยู่กลางแม่น้ำน้อยคุณ
แล้วก็ใช้นิ้วชี้เหมือนขอให้นำขึ้นมาจากน้ำ
ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจว่าช่วยกันหารือกันงมหาเรือดีกว่าในบริเวณแห่งนี้ที่ฝัน
ปรากฏว่างมจนเจอเรือแล้วก็เลยนำซากเรือนี้ขึ้นมาถวายวัดนั่นเอง

หลังจากเรือทั้งสองลำมาอยู่ที่วัด
ก็มีชาวบ้านแห่กันมากราบไหว้บูชาโอ้โหเพียบอะคุณ

แล้วก็แน่นอนว่ามีผู้โชคดี

หลายคนที่มาร่วมพิธีเนี่ยเขาอาจจะคิดว่า
ตัวเขาจะได้โชคได้ลาบกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตัวเองเคยได้โชคได้ลาบกลับไปจากที่นี่แล้วนะคะ

โหมโลงแตนอยู่เนี่ยนะคะ
จู่ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ ไปดู ยังไง
นี่คุณ โอ้โหต้องถ่ายวีดีโอเก็บเอาไว้
เล่าให้ฟังก่อนนะไม่ใช่มารำแก้บนนะแต่หญิงสาวคนนี้
เขาลุกขึ้นมาแล้วก็ร่ายรำยกไม้ยกมือพร้อมกับหยิบน้ำแดง ฮะ
ดูดดื่มเข้าไปเลยจริงดื่มเข้าไปคอแห้งเลยอะค่ะ
ใจซะละมั้งหลายคนเขาก็เชื่อกันว่า
เนี่ยเจ้าแม่ศรีสบายทองมาเข้าประทับร่างหรือเปล่า
ทุกคนก็ฮือฮากันไปมานั่งมุงดูมาสัมภาษณ์เจ้าแม่กันหน่อย
คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ใช่แล้วค่ะหญิงสาวคนนี้เขามานั่งพูดคุยกับเรา
บรรดาชาวบ้านที่มาร่วมพิธีคุยเรื่องอะไรคุณว่าคุยเรื่องอะไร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

อ่านชัดเลยค่ะ ดิฉันรู้แล้ว อะไร
บิงโก ใช่แก้แก้เครียด อ๋อเล่นบิงโก
เหรอคะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วไหว้ละ
นกน้อยจงทำรังแต่พอตัวดูแลตัวเองให้ดี
ฉันบอกเลยนะว่าปกติมีแต่เพลงหัวใจถวายวัด

อันนี้เนี่ยเรือถวายวัดนะ

ออกมา

ไว้กับตัวเองอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ

ต้องให้เพื่อนเขาได้ดูด้วยได้บูชาด้วย